ต่อกันที่เรื่องของศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับ
คว้าแชมป์เข็มขัดมวยไทยเส้นแรกของเวทีมวยไทยรัฐไปครองครับ

ส่วนมุมน้ำเงินมาจากละหารทราย

เมื่อปากกาเหล็กฟันศอกช่อฟ้าถึงกับเอียง
แม้ว่าช็อตนี้จะไม่โดนนับนะครับ
แต่แฟนก็มองว่าอาการไม่ดี

ก่อนเอาชนะล้างตาได้สำเร็จพร้อมกับเป็นแชมป์คนแรก
ไทยรัฐครับ ผลคู่อื่นนะครับยอดขุนพลวอยืนยงแพ้คะแนนเพชรเมืองย่าสุดสาครมวยไทยยิมพิชิตชัยปอประถม

ราชสิงห์โรงเรียนกีฬาโคราชครับ